คุณผู้ชมครับอย่างที่ทราบกันดีว่าวันนี้เป็นวันที่หนึ่งนะ วันแห่งความหวังออกสลากกินแบ่ง รัฐบาลเราก็เอาสีสันต่างๆมาฝากคุณผู้ชมแหละเป็นความเชื่อแล้วแต่คุณผู้ชมจะใช้วิจารณญาณหลาย ท่านถามมาอย่างที่พี่เบิร์ตบอกว่ามีบึ้งไหมบึ้งไหมอยากเห็นอยากดูอ่า ครับครับ อ่า
เออมันก็แปลกนะว่าบึ้งเหล่านี้มันก็สามารถทำอะไรแบบนี้ได้เหมือนกัน
พาไปดูอันนี้ไม่ใช่บึ้งที่สุรินแต่ว่าเป็นบึ้งที่ปราจีนบุรีครับ
ชาวบ้านในพื้นที่เขาไม้แก้วอำเภอกบินบุรีเนี่ย
เนี่ยเอาพานมาทูบเทียนดอกไม้มาอดตาหลับขับตานอนติดต่อกันสองคืน
เพราะต้องการจะขอโชคลาภจากบึ้งแม่ลูกอ่อนนะ
สุดท้ายก็ได้ดั่งใจหวังหายเหนื่อยเป็นปริดทิ้งเขาว่าอย่างนั้น
คุณสนั่นที่ทำพิธีอยู่เนี่ยเอากระดาษที่ม้วนกลม

เอาไปหย่อนลงในรูของบึ้งแม่ลูกอ่อนตั้งแต่สองคืนก่อน
รอกันดึกดื่นก็ไม่ยอมคาบออกมา
กลับไปอีกออกมาอ้าวชาวบ้านก็ผิดหวังก็ไม่ออกมาสองคืนติด
คาบกระดาษออกมาวางไว้ที่ปากรูนะฮะ
ผมจะอ่านช้า เพื่อรอให้มันคาบออกมา ครับผม
และชาวบ้านเขาจะคลี่ออกมาให้คุณผู้ชมได้ดู
ว่าสามแผ่นที่บึ้งนี่ฮะ

ผมก็พยายามมองอยู่เหมือนกันอ๋อเห็นแล้วเห็นแล้วอะ
คุณผู้ชมเห็นหรือไม่อย่างไรสามตัวแบบนี้
อันนี้บึ้งแม่ลูกอ่อนคาบออกมาให้นะครับ
ไปเมืองกาลกันหน่อยครับคุณผู้ชมครับ
คือบรรยากาศลามไปถึงบ่อน้ำผู้โซดา

นะฮะที่บ้านสะตาโลอำเภอบ่อพลอยครับ
คักไปด้วยนักท่องเที่ยวกว่า ห้าพัน คนนะครับคุณผู้ชม
คือไปชมแหล่งน้ำแร่โซดาน้ำผู้โซดาด้วย

เพื่อรับแจกน้ำผู้โซดาที่ผ่านการกรองแล้วด้วยแบบนี้

แต่ชาวบ้านบางส่วนให้ความสนใจตัวเลข
ที่มันเกี่ยวกับบ่อน้ำผู้โซดาครับ

ผมจะบอกให้ความลึกไงจ๊ะ

ในการเจาะบ่อบาดานกับเลขทะเบียนรถเจาะไงจ๊ะ
เออโดยบ่อแรกนะครับมีความลึกสามร้อยสามเมตรครับ
บ่อที่สองมีความลึกสองร้อยยี่สิบสี่เมตร
ส่วนรถเจาะทะเบียน
ซึ่งชาวบ้านก็ไปหาซื้อลอตเตอรี่เลขต่าง
ที่ผมบอกไปเมื่อสักครู่ที่เกี่ยวข้องอะนะ

ไม่ว่าจะเป็นเรื่องความลึกเรื่องของเลขทะเบียนรถนะฮะ
ไอ้เลขที่ผมกล่าวไปเมื่อสักครู่
หรือว่าเลขที่เกี่ยวข้องสลับหน้าสลับหลังสลับอะไรแล้วก็ตาม

ค่ะเออมันก็ลามไปได้เนอะ ต่อเลยค่ะ
อุดรธานีนะคะวัดกุฎแห่พัฒนารามอำเภอพิบูรณรักค่ะ
บรรยากาศก็คึกคักแต่เช้าเลยนะเมื่อวานนี้นี่
เขาไล่รำกันแบบนี้นะคะมีชาวบ้านจากทั่วทุกสารทิศ
เดินทางไปร่วมทำบุญทอดพระป่าจนทำให้รถเห็นไหม
ติดแน่นขนาดเลยค่ะการจราจรก็ติดขัดนะคะ
บริเวณร้านจอดรถก็นี่รถก็ไปจอดกันแน่นนะ
ชาวบ้านบอกว่าตั้งใจมารอลุ้นตัวเลขยอดรวมผ้าป่า

บางคนยอมรับนะบอกว่าต้องนอนรอที่วัดกันล่วงหน้ากันเลยทีเดียวนะคะ
สุดท้ายลูกศิษย์ของพระอาจารย์รัฐธรรมนูล
ผู้ดูแลวัดก็นำป้ายตัวเลขมาโชว์ไว้ให้ชาวบ้านได้เห็นแบบนี้นะคะ
คราวนี้แหละค่ะชาวบ้านที่ไปร่วมพิธีกัน
ฮูฮ่าอ้ออู้ นี่แหละ
รูปกันไปนะครับบางคนเออมีการเซลฟี่กับตัวเลขด้วยก็มีนะเมื่อกี้เนอ
ใช่ค่ะแล้วก็ส่งต่อกันไงทางไลน์นะฮะอ้าวเรื่องของไอ้ไข่เนี่ย
ไปวัดสาขาไอ้ไข่มาเยอะแล้ววันนี้เราขอไปที่วัดเจดีหน่อยแล้วกัน
ต้นตำรับเลยต้นตำรับเลยแล้วกันวัดไอ้ไข่อำเภอศรีชน
จังหวัดนครศรีธรรมราชนะฮะหยุดยาวสามวันที่ผ่านมา
ศุกร์เสาร์อาทิตย์บรรยากาศก็คึกคักนะกลับมาแล้ว
คนหลั่งไหลไปขอโชคลาภกันอย่างต่อเนื่องนะฮะ
หัวหน้าเจ้าหน้าที่ดูแลวัดคุณสุภโชคบอกว่าวันหยุดยาวที่ผ่านมาเนี่ย
ประชาชนไปเนี่ยเยอะมากกว่า ห้าพัน คนต่อวันก็ส่วนหนึ่งก็เป็นเรื่องของการช่วย
กระตุ้นเศรษฐกิจในพื้นที่ของจังหวัดนครศรีธรรมราช

อย่างคนนี้เนี่ยเนี่ยก็เอาประทงประทัดไปจุดตั้งหลายกล่องเนี่ยครับเออ
คนก็ไปขอดูเลขปลายประทัดกันด้วยนะฮะ
ไม่รู้ว่าเขาอาจจะโชคดีสมหวังจากการขอแล้วก็กลับมาแก้บนแบบนี้นะครับ
อันนี้ก็เป็นบรรยากาศเรื่องของการไปขอตัวเลขกับเรื่องของความเชื่อนะครับ